ความเป๊ะปังเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะ

ต้องบอกว่าเรื่องการมูนี่อยู่คู่กับคนวงการบันเทิงมาทุกยุคทุกสมัยจริงค่ะ

นอกจากเดินสายนะคะไหว้พระทำบุญยังไม่พอค่ะ
เพิ่มความมั่นใจไปสักเมตตามหานิยมสักหน่อยคุณผู้ชม ภาพ

แม่บัวพันธ์ของเรานะคะนักร้องหมอลำแล้วก็นักแสดงชื่อดังค่ะ
ไปทำพิธีมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

สาธุขอให้คนรักคนหลงและเมตตาจ้า
เราอยากรู้เลยเพราะว่าแม่บัวผันขึ้นชื่อมากเรื่องความปังค่ะ
บัวผันนะคะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าจริงคือเป็นการเดินสายทำบุญช่วงเข้าพรรษานี่แหละค่ะ
คือแม่บัวผันเนี่ยตั้งใจไปทำบุญนะคะที่วัดโนนใหญ่วังความอ่า
นะคะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นวัดที่แม่ไปทุกปีค่ะค่ะ
แต่ว่าพิเศษกว่าทุกปีนะคะกว่าปีไหนก็คือปีนี้นะคะ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสค่ะพระครูพิพัฒน์นะคะพัฒนากุศลเนี่ยค่ะ
ทำพิธีลงหน้าหน้าทองให้คุณผู้ชมค่ะที่วัดเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากนะคะ
มีกันทั้งเจิมหน้าผากนะคะแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือหลวงพ่อเนี่ยเจิมที่ท้ายทอยด้วย
ตรงท้ายทอยเนี่ยคุณผู้ชมมันปังมากนะคะเขาเรียกว่าอุดอัดมหานิยม
ลงอุดอัดมหานิยมคุณผู้ชมฟังชื่อแล้วโอ้โหมันยิ่งมหานิยมขึ้นไปนะคะ
แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะแล้วก็ขอให้คนรักคนเมตตามีงานมีเงินไหลมาเทมา
ซึ่งมันเรื่องจริงคุณผู้ชมแม่บัวผันในงานโชว์เยอะมากงานละครก็มีนะคะ
พอเสร็จพิธีแม่บัวผันก็เลยถือโอกาสร้องเพลงถวายเสียงผัวเผลอแล้วเจอกัน
คุณผู้ชมเพลงนี้เป็นเพลงที่แม่บัวผันชอบมากนะคะก็เลยตั้งใจร้องนะคะ
แล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าสุดยอดจริงคุณผู้ชมฟังเสียงไปนะคะฟังเสียงตามไป
สักพักนะคะก็เกิดความแบบเมตตามหานิยมเกิดขึ้นนะคะ
คือไปไหนมาไหนใครก็ชื่นชอบแล้วก็มีงานไหลมาเทมานะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าถ้าส่วนตัวแล้วก็อยากสิไปน้ำเด้อ
วารินชำราบในอุบลราชธานีนะคะคุณผู้ชมอุดอัดมหานิยมฟังเอาไว้นะคะ
เผื่อใครจะไปแล้วมันปังปังตรงท้ายทอยแบบนี้เลยค่ะนี่
คนดังเข้ามาพร้อมกับมูเตลูนะใช่
นะคะแต่ว่าเชื่อว่าแม่เนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานทำดีคิดดี
แฟนคลับนะเออถึงจะได้ชอบแม่แบบนี้นะคะ
ก็เสริมกันไปแล้วกันนะทั้งเรื่องทำงานแล้วก็มูเตลูนะคะ